เพราะอุบัติเหตุก็ต้องตั้งสติเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ
ต้องระมัดระวังอย่าประมาท
บอกได้เลยว่ามนุษย์อย่างเราเนี่ยนะคะ
ผู้ชมจะต้องเห็นเรื่องนี้มีสะอึกกันบ้างล่ะค่ะ เฮ้ย เป็นไง มาเป็นแถวเป็นแนวเรียงกันมาเลยนะจ๊ะ
แก๊งสี่ขามาหมามาแล้วจ้า พอไฟเขียวเท่านั้นแหละ
ให้เพี้ยนไป วิ่งวิ่ง ซอยเท้าถี่เลยเนี่ย ออกตัว
ต้องปรบมือให้จริงสำหรับเจ้าแก๊งสี่ขานี้นะคุณผู้ชม
ติดไฟแดงอยู่ตรงแยกพอฝั่งพี่เขาไฟแดงปุ๊บฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไฟเขียว
ถูกไหมพอไฟเขียวปุ๊บพี่หมาทั้งทั้งแก๊งเนี่ยแปดตัวค่ะ
โอ้โหเห็นภาพนี้แล้ว ใครที่ขี่ไฟแดงฝ่าไฟแดงนี่นะ

ก็เป็นภาพที่ทำให้พวกเราอมยิ้มได้